ที่โรงเรียนเบนจมะมหาราชอุบลราชธานี

ค่ายคุณธรรมให้กับน้องนักเรียนนะคะ

อเผาออกจากบัญชียมทูตอะไรแบบนี้

มีผู้ปกครองของน้องนักเรียนคนนึง

แล้วก็ไปต่อว่าผอโรงเรียน
เหมือนกับว่าผอโรงเรียนยื่นซองให้เธอ

คล้ายกับติดสินบนเธอ

วานนี้ดิฉันถือว่าเป็นการหยามเกียรติดิฉันมากเลย ใช้ฉันเป็นสื่อในสิ่งที่ไม่ดี ส่งคืนค่ะ ไม่เป็นไร อะไรคะนี่ นี่คือบรรยากาศในห้องประชุม
เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะของโรงเรียนเบนจมะมหาราชจังหวัดอุบลราชธานี

ตัวแทนนักเรียนมาฟังคำชี้แจง

ว่าทำแบบนี้มันหยามเกียรติกัน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปตามหาผู้หญิงท่านนี้นะคะ
ก็เลยรู้ว่าเป็นผู้ปกครองของนักเรียนนะคะ

ผอโรงเรียนขอพบเธอที่ร้านกาแฟในปั๊มน้ำมัน
ถามว่าผอไม่รู้เลยจริงเหรอ
ว่ามีการจัดกิจกรรมแบบนี้
ผอยืนยันว่าไม่รู้

พอจะปฏิเสธไม่รู้เรื่องไม่ได้นะ
สามีเธอเนี่ยจะไปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเอาผิด

อย่าให้เรื่องราวมันบานปลายเลย
แล้วยื่นซองจดหมายสีขาวให้เธอ
ฝากเธอเอาไปให้สามีแล้วก็แยกย้ายกันไป

สามีเปิดซองอ้าวมีแบงค์พันห้าใบ

บอกทำแบบนี้มันหยามเกียรติเธอกับสามีนะ
แบบนี้มันคือติดสินบนหรือเปล่า
อยากให้เธอยุติการร้องเรียนหรือเปล่า
เธอไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
แล้วก็เอาซองพร้อมเงินไปคืนให้ผอ.ตามคลิปนี้ค่ะ พี่พูดได้เลยว่าไม่มีการเมือง พูดง่ายๆเนาะพี่เข้าไปในรัฐสภาพี่ก็ไม่ได้สังกัดพรรคใดนะคะพี่ไม่ได้สังกัดพรรคการเมืองแล้วผอ.แต่ละโรงเรียนพี่ก็รู้จักหมดคุ้นหมดก็เลยเป็นไปไม่ได้ที่จะว่าพี่เข้า
ไปพักไปไปกระทบคนนี้เพื่อให้คนนี้มา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เลยไม่เกี่ยวเลยค่ะ
คุณจะได้มาหรือไม่ได้มามันอยู่ที่ตัวคุณ
ทีนี้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเบนจมะมหาราชค่ะ

บอกว่าขอน้อมรับความผิดพลาดตั้งแต่วันแรก
ตอนนี้อยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
พรุ่งนี้จะประชุมสมาคมผู้ปกครอง
ที่ผ่านมาไม่ได้มีเจตนาปกปิดหรือปิดข่าวอะไรเลยนะ
แต่ทุกอย่างต้องดำเนินการตามขั้นตอน
รวมไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ราม่าที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
กิจกรรมของอนุตรธรรม
ข้อบังคับต่างทรงผมชุดพละอะไรก็ตามแต่
วันนี้ผอชี้แจง สั่งยกเลิกคำสั่ง
เด็กนักเรียนก็พอใจ
ในนามผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราช

แล้วก็ขอยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก
ส่วนที่สองเมื่อเช้าเราก็ได้พบปะกับนักเรียนทุกคน
คนครู หนึ่งร้อยแปดสิบ คน

ก็ได้แจ้งปัญหาให้ทำความเข้าใจ
เมื่อเช้าก็เป็นความรู้สึกที่ดี
หลังฝนตกมันก็ต้องสดใส

อืมผอโรงเรียนชี้แจงแบบนี้ค่ะ

เพราะว่าน้องนักเรียนเขาบอกว่าเขายังอยากได้คำตอบมากกว่านี้
ก็คือคลิปที่ให้ดูว่าตกลงแล้วพอติดสินบนอะไรหรือเปล่า
คือวันนี้น้องนักเรียนเขาออกมาแฉพฤติกรรมของรัฐธิอนุตรธรรมเพิ่มนะคะ
น้องนักเรียนเขาบอกว่าโอ้โหกิจกรรมมันเป็นแบบนี้
ก่อนเริ่มพิธีเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เดินไปล็อกประตู
มีการแสดงโชว์เปิดวิดิทัศน์ว่ารัฐธินี้มีเครือข่ายทั่วโลก
โปรยลูกอมให้นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม
ให้นักเรียนชายยืนเข้าแถวหน้ากระดาน
รอขึ้นไปทำพิธีกรรมบนเวทีมีตั้งแท่นบูชาอะไรเอาไว้ด้วย
แล้วก็มีสัญลักษณ์ของอนุตรธรรมอยู่ตรงกลาง
ทีมข่าวก็คุยกับน้องนักเรียนที่เข้าร่วมพิธีกรรมนี้นะคะ
น้องบอกว่าเอาจริงวันนั้นน่ะไม่ได้อยากเข้าร่วมเลยนะ
น้องนักเรียนหลายคนที่ไม่อยากเข้าร่วมแต่ก็ต้องยอมอะ
วิทยากรบังคับมีเพื่อนหลายคนหนีไป
บางคนหนีไปได้นะคะเพราะเขารู้สึกว่ารัฐธินี้มันแปลกมันไม่ชอบมาพากล
และอย่างที่บอกไปมันอาจจะไม่ได้สดใสฟ้าหลังฝน
เหมือนที่ผอโรงเรียนบอกเพราะน้องนักเรียนบอกว่า
ผอยังไม่เห็นตอบเลยอะ
คลิปที่มีผู้ปกครองเข้าไปในที่ประชุมแล้วยื่นซองพร้อมเงินเนี่ย

ตกลงมันยัดเงินหรือเปล่ามันติดสินบนหรือเปล่ามันยังไง
ตรงนี้มันยังไม่มีคำตอบเลย
แล้วมันมีเรื่องนี้ด้วยนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
มีคลิปเสียงของคุณครูที่มันมีประโยคในลักษณะที่ว่า
ถ้าไม่ภูมิใจในเบนจมะ ออกไป ไปอยู่ที่อื่น

โรงเรียนเราเนี่ยเป็นเป็นที่พูดง่ายๆนะเป็นที่
อิจฉาของโรงเรียนอื่นอยู่แล้ว

ของประเทศนะลูก มันเป็นที่อิจฉาของโรงเรียน

พ่นน้ำลายลงไปแล้วก็โดนตัวเรา ก็บอกเลยนะว่าถ้าไม่ภูมิใจในความเป็นยมะออกไปไปอยู่ที่อื่น นะคะถ้าเราอยู่ตรงนี้

เสียใจโรงเรียนเสียใจ นักเรียนโรงเรียนเรานี่ฉลาดนะผู้ปกครองก็โอเค คือรู้ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ศาสนาพุทธแล้ว
ก็หมายความว่าคำชี้แจงมันยังไม่เคลียร์เนอะ
มันยังไม่ชัดก็ยังอยากได้คำตอบอีกหลายประเด็นเลยอะค่ะ
คือเท่าที่ผมเห็นมาหลายวันเนี่ยที่เป็นข่าวในเรื่องนี้

หรือว่าน้องน้องคนไหนที่ออกมาด่าโรงเรียนนะ อืม

เขาพูดแค่กิจกรรมที่มันเกิดขึ้นว่ามันไม่เหมาะสม
เขาตั้งคำถามถึงคนที่จัดกิจกรรมตรงนี้
หรือว่าคนที่ปล่อยประละเลยให้มีวิทยากรจากรัฐธิอะไรก็ไม่รู้
แล้วจะมาอบรมอะไรให้เขาเนี่ยเขาก็เลยออกมา
คำถาม ไม่มีใครด่าโรงเรียนเลยนะ ค่ะ